เมื่อวานนี้มีผู้หญิงท่านหนึ่งบอกว่าลูกเนี่ยทำรถของเล่นตกไปใต้ถุนบ้าน
ครับก็เอื้อมไปหยิบลงไปหยิบหยิบรถคันแรกไม่มีอะไร
หยิบรถของเล่นคันที่สองหันไปเอาใครมองหน้าอยู่อ้าว
สุดท้ายเธอต้องร้องกรี๊ดออกมาดังเพราะที่มองหน้าเธออยู่คือศพค่ะ
ศพผู้ชายคนนึงอยู่ใต้ถุนบ้านแล้วแบบหันหน้าประจันหน้ากันเลยแบบเนี้ย
หน้าลอยขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ นี่ค่ะเธอกรี๊ดจนแบบคนที่อยู่ในบ้านต้องมาช่วย
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ นี่นะคะ อุ้ยอย่างนี้หลอนเลยเนี่ย
เธอบอกยังช็อกอยู่เลยจนถึงตอนนี้ยังช็อกอยู่เลย
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมค่ะ ซอยถั่วงอกหนึ่ง ถนนสุขสวัสดิ์ป้อมพระจุลหมู่หนึ่ง
ที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ผู้เสียชีวิตคือนายวิสุทธ์เงินสะอาดอายุ สามสิบสี่ หรือในเจมส์นะคะ
ตะแคงอยู่ใต้ถุนบ้านนะคะเสียชีวิตอยู่
นี่นะคะสภาพศพคือขึ้นอืดแล้ว
ที่หน้ามีแผลใหญ่เหมือนกับโดนสัตว์กัดกินแล้วอะค่ะ
แล้วก็เหมือนบ้านอยู่ติดกับแม่น้ำค่ะคุณผู้ชมติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วไม่แน่ใจว่าสภาพศพที่ใบหน้ามีร่องรอย
นางชนลดาบุญมีอายุสามสิบเก้าปีเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิต
บอกว่าสามีหายตัวไปจากบ้านสองวัน
แจ้งความคนหายเอาไว้ที่สพพระสมุทรเจดี
แต่สุดท้ายเจอสามีกลายเป็นศพอยู่ใต้ถุน
เธอก็ไปรับศพสามีที่โรงพยาบาลตำรวจ
นำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดไตรมิตรวราราม
เพ็ญกุศลหนึ่งคืนชาปนกิจพรุ่งนี้
พี่สาวของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวพยาวอายุสี่สิบ
เล่าให้ฟังว่าน้องชายทะเลาะกับภรรยาบ่อย
ตัวเองก็คอยห้ามก่อนจะเกิดเหตุเขาก็ทะเลาะกัน
งอนกันเดินออกจากบ้านไปแล้วหายไปเลย
สุดท้ายมาพบเป็นศพอยู่ใต้ถุนบ้าน
เสียใจมากนะคะที่น้องมาจากไปแบบนี้
รู้สภาพตอนนี้เลยทำใจไม่ได้เนอะอยากบอกอะไรกับน้องไหมกับเจมส์ ขออย่างเดียวไม่ต้องมีห่วงอะไรแล้ว เพราะเดี๋ยว
ชุมชนตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังพูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทุกคนก็ตกใจอะ ไม่เคยมีศพใครมาอยู่ใต้ถุนบ้านแบบนี้ค่ะ ครับ
ทีนี้ค่ะคนที่พบศพที่บอกว่าเขายังช็อกอยู่เลยอะค่ะ
นางสาวตะวันฉายอายุยี่สิบหกคนที่พบศพคนแรก

เมื่อวานเนี่ยเธอเก็บรถของเล่นสองคันให้กับลูก
คือลูกทำตกไปใต้ถุนบ้าน
ก็เก็บคันแรกไม่มีปัญหาอะไร
คันที่สองหันไปเอ๊ะอะไรมองหน้า

ศพคือคือศพที่พบคือนอนตะแคงใช่ไหมคะครับแล้วเธอหันไปคือเหมือนกับมีใครมองหน้าเธออยู่อะ
คือเป็นศพหันหน้ามาทางเธอเลยอะค่ะเธอก็กรี๊ดน้าอีกคนก็มาช่วยดึงขึ้นจากใต้ถุนบ้าน
แล้วก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะเธอบอกว่าเธอนอนไม่หลับทั้งคืนกลัวมาก
วันนี้ลางานเลยนะคะวันนี้ไม่ไปทำงานไปทำบุญดีกว่า
รดน้ำมนต์ไปทำบุญให้คนตายด้วย
คือเธอบอกว่าต่อให้เจอศพคนอยู่ใต้ถุนบ้าน
เธอก็ต้องอยู่บ้านหลังนี้ต่อจะให้ย้ายไปไหนอะคะ

ก็ต้องอยู่ต่อก็ไปทำบุญให้เขาอะค่ะ
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต
ที่เห็นที่เจอก็คือช่วงตาเขาช่วงนี้ที่เห็นแล้วก็ตกใจใช่

เหรอตอนนั้นกรี๊ดเลยไหมฮะ
คิดเลยเขาก็ถอยหลังมาแล้วก็ เหมือนจะล้มลงไป

ก็คือหลับตาไปก็เห็นภาพนั้นแหละที่เจอ
อยู่เหมือนเดิมเพราะว่าบ้านตัวเองแต่ก็อาจจะทำบุญให้เขา นี่ค่ะ เป็นใครใครก็ตกใจศพใคร
ก็ไม่รู้มาอยู่ใต้ถุนบ้านเราอย่างนี้ค่ะ แล้วมัน
คิดไปได้ต่างนานานะ มาอยู่กี่วันแล้วก็

แล้วนี่ถ้ารถรถของเล่นของลูกชายไม่

ก็คงจะไม่รู้แล้วก็ปล่อยไปเรื่อย
ต้องอยู่กันอีกกี่วัน อืม
พี่ชายของผู้เสียชีวิตบอกกับทีมข่าวว่าก็สงสัยเหมือนกันนะครับ
สงสัยสาเหตุการตายของน้องชายเพราะปกติแล้วก็เป็นคนว่ายน้ำเก่ง
อะไรที่เสี่ยงจะไม่ยุ่งเลยจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเลย
ก็เลยไม่เชื่อว่าน้องชายจมน้ำตาย
เดี๋ยวรอการชนะสูตรพลิกศพก่อนนะคะจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ

ไปที่ไหนพยายามติดต่ออะไรกันไหม ไม่

เพราะเขาไปแบบนี้เขา

สงสัยยังไงบ้างครับพี่

เราคิดว่าน้องชายเราจะจมน้ำลงไปเอง
ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ น่าจะมีเหตุอย่างอื่น เพราะ
ทีนี้ก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ขยายผลตรวจสอบ
ว่าตกลงแล้วสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไร
ผู้กำกับสพพระสมุทรเจดีบอกว่าตำรวจก็มาตรวจสอบแล้วอะค่ะ
ตัวผู้เสียชีวิตเขามีอาชีพเป็นชาวประมงน้ำตื้น
ก็จะคอยหาปลาหาสัตว์น้ำไปขาย
หายออกจากบ้านตีสี่ยี่สิบสองมกราคม
จนเนี่ยค่ะอย่างที่เล่าให้ฟังมาพบศพอยู่ใต้ถุนบ้านของใครก็ไม่รู้อะนะ

บาดแผลที่ใบหน้าของผู้ตายอะค่ะยังสรุปไม่ได้
หรือถูกทำร้ายร่างกายหรือไปโดนใบพัดเรือ

ก็ให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่หาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ

เช้ามืดยี่สิบสองมกราค่ะ

สองสามวันแล้ว นะเดี๋ยวรอนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะ